เอาล่ะปิดท้ายมาดูเรื่องของเด็กกันบ้าง

น้องคนนี้อยู่ในบ้านเจอของแรงจะเป็นอะไรไปดูกันค่ะ
แมมมี่แมมมี่
เจออะไรกันไหมแมมมี่
ไม่เป็นไรดูตาแมมมี่แมมมี่จริง

โอ๊ยสงสาร
ก็นั่งแกล้งอยู่อย่างนั้นน่ะ นะ แม่แล้ว แม่มีการซูมอิน ซูม อินด้วยตัว เอง คุณแม่ซูมเอง
ดูหน้าน้องคือแบบเหมือนยิ่งกว่า Scary Movie กลัวจริงนะ
นะคะ ร้องไห้แบบไม่ไหว แล้ว แล้ว คือหัน ไปแบบ แหยงๆอะว่า
พ่อ พ่อใครอะ

แม้แบบพอกมาเต็มนะคะสีใช้ได้ด้วย
จะกอดพ่อ พาหนูออกไปที

เล่นอยู่ในอ่างอาบน้ำเพลินค่ะน้องคนนี้
แต่ก็หันไปเจอบางสิ่งบางอย่างน่ากลัวอยู่ห้องน้ำ
ก็กรีดร้องโวยวายนะคะเรียกคุณพ่อความหวัดกลัวสุดชีวิตเลย
แต่นี่แหละสาวเสื้อเหลืองก็พอกหน้าเขียวนะคะ
คุณแม่ของเขาก็ยิ้มอย่างนี้แหละไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ
เด็กน้อยก็เรียกได้ว่าเจอแบบนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ของแม่

มีแต่งใส่หน้ากากแม่มดแต่ว่าหน้ากากหน้ากากคล้ายซอ

เด็กแบบสองสามขวบอะ
ร้องไห้แล้วก็วิ่งกระโดดเกาะพ่อให้พ่ออุ้ม

คือเด็ก เด็กแยกไม่ออกว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมอันไหน เป็นตัวตลก น่า กลัวใช่อืม
หรือแบบบางทีเห็นอะไรที่มันแตกต่างจากสิ่งที่คุ้นเคยในชีวิตประจำวัน

นี่เด็กกว่านี่เด็กกว่าดิฉันอีกนะตอนตอนที่เขาเจอคุณแม่เนี่ย
ต้องเก็บคลิปนี้เอาไว้ให้เขาดูตอนโต
จะต้องหามากแน่นะคะสำหรับน้องคนนี้ค่ะ